คุณผู้ชมไหนก็เรื่องของความเชื่อแล้วนะคะ

ต้นบุกแต่คราวนี้มันบุกแบบแปลก

ลูกไว้หลายต้นค่ะแต่ว่าต้นนี้มันแปลกมาก
แน่นอนว่าว่าความเชื่อก็ต้องเข้ามาเกี่ยวแล้วล่ะค่ะ

ทูบเทียนดอกไม้มากันเต็มเลยนะคะ

มันสูงสักประมาณสามสิบเซนติเมตร
ถูกปลูกไว้ในบริเวณสวนของคุณ
อนงทองชานะคะอยู่บ้านเลขที่แปดสิบเอ็ดทับหนึ่ง

ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
คุณยายอนงเนี่ยวัยเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ

แต่ว่ามีเพียงต้นนี้มันแปลกกว่าต้นอื่น
ก่อนหน้านี้มาแล้วความเชื่อ คุณยายบอกว่าเคยฝันแปลกๆนะ ครับ
หลานชายมาบอกเลขเด็ดเป็นตัวเลข
โดยหลานชายยืนตรงจุดที่พบต้นบุกแปลกต้นนี้พอดี
พอตื่นเช้าขึ้นมาพอเดินเข้ามาในสวน
ก็พบต้นบุกประหลาดจริงค่ะ
ก็เลยเชื่อว่าต้นบุกครกต้นนี้
จะนำโชคลาภมาให้อย่างแน่นอนนะคะ
ชาวบ้านเอาล่ะพอรู้ข่าวก็มากันนะคะ
มาขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
ในเรื่องของการทำพิธีก็มานะคะ

คุณยายอนงนี่นี่จังหวะนี้ครับ
บางคนก็บอกว่าแกจะเป็นลมหรือเปล่า

จากนั้นนี่จังหวะนี้ค่ะสั่นพับแบบนี้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะยังไม่หมดนะคะ
นอกจากสั่นแบบนี้แล้วคุณยายเขียนเลขค่ะ
เขียนเลขลงในกระดาษนั้นคุณผู้ชมเพ่งพินิจพิจารณาเอาเอง
นะคะสุดแล้วแต่ท่านเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ เลขนี้ที่คุณยายเขียน ใช่ก๊อฟ เหรอ
เออเอา ไปต่อที่อื่นเลยไหม
แล้วแต่จินตนาการใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเขียนเลขแป๊บหนึ่งครับ ใช่ค่ะ
โอเคไปต่อได้ฮะไปดูบรรยากาศกันหน่อยที่บริเวณศาลตะเคียนครับ
ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศาที่กบินบุรีปราจีนบุรี
เมื่อวานเนี่ยชาวบ้านไปขอพรแล้วก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนที่นี่นะฮะ
นางปฐุมอิ่มจิตเจ้าของธุรกิจโต๊ะจีนบอกว่าโอ้โห
โควิดมาโต๊ะจีนล้มไม่เป็นท่าขาดรายได้
ลูกค้าก็ไม่จัดงงจัดงานจะไปจัดโต๊ะจีนให้ใครกิน

ถ้าโรคนี้หมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วนะ

เอาหน้ากากอนามัยพร้อมกับเฟสชิลมาให้เจ้าแม่ใส่ด้วย
ให้เจ้าแม่ตะเคียนใส่เป็นแม่ย่าโอรสกับแม่พันธิไลครับ
โต๊ะจีนขายไม่ได้เลยไม่มีคน
เขาก็บอกว่าอย่างน้อยก็ถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาบก็ยังพอประทังชีวิตได้บ้าง
เดี๋ยวลุ้นกันงวดต่อไปนี่แหละนะครับ

ไปกันที่วัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคลาภกันไม่น้อย
ขณะที่นางสาวทวีพรอัฐจิรานันท์เอาแตงโมไปหกร้อยลูกเนี่ย

ไม่รู้จินตราหรือเปล่าต้องผ่าดูก่อน

คือมาขอโชคขอลาบจากรูปปั้นพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีและรูปหล่อไอ้จ้อยเด็กวัดไผ่แขก

นอกจากนี้นะครับนางสาว พัสรดาปิ่นสุวรรณก็มา
เอาโทรศัพท์มือถือมาแก้บนไอ้จ้อยเช่นกัน

เมื่องวดที่ผ่านมารับไปหน่อสี่หมื่นบาทครับ

ไม่ได้ให้แต่มือถือนะซื้อซิมการ์ดมาใส่ด้วย

เลขท้ายเบอร์เบอร์โทรศัพท์ที่ซื้อมา อะไร

ก็นำตัวเลขนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อยอด

ใครที่อ่านต่อดิฉันเนี่ยระวังไว้นะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะต่อว่านะเข้าข่าวช้านะ
ไปดูที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
อำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
คักไปด้วยชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
ไหว้ขอโชคขอลาบแล้วก็แก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่าง
คุณบัญชาอบเชยเป็นชาวกรุงเทพนะคะ
ไปพร้อมกับภรรยาไปแวะแก้บน
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษจ้าแล้วก็กุมารเจ้าสัวเฮงนะคะ
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดที่ผ่านมาเฮ้ยซื้อกี่ใบอะ

นักเสี่ยงโชคคราวนี้พอรู้ข่าวแบบนี้นะคะ
ก็แวะเวียนไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ซึ่งงวดนี้ตัวเลขโสรสสารตะมีทั้งหมดหกตัว
ลอยแพร่แบบนี้จับคู่กันแบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ครับ
สุดแล้วแต่ใจท่านสุดแต่ใจจะไขว่คว้า
ชอบคู่ไหนก็จัดไปคู่นั้นค่ะ

แล้วปิดท้ายกันที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมครับมีการทำความสะอาดฉีดพ่น
น้ำยาฆ่าเชื้อกันรอบบริเวณวัดเลย
รวมทั้งบนสารากาประเรียนสถานที่ประดิษฐาน
พระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์

นายชนะชัยบูรณัฐนะครับอายุห้าสิบ
ปีเป็นรอปภพี่เขาแวะไปขอโชคลาภ
จากหุ่นปั้นตาทองงิ้วราย
แล้วก็ไปส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์ด้วย
แล้วก็ถ่ายภาพเก็บไปให้เพื่อน
ลูกหลานดูด้วยนะครับ
คือเขาจะไปเสี่ยงดวงในงวดต่อไปนี่แหละฮะ